ผู้โชคดีมารออยู่แล้วใครจะโชคดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่วันนี้มีผู้โชคดีแน่ๆซึ่งจะเป็นใครที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ล้านแรกแตกแล้วนี่คือโฉมหน้าของคนดวงดีที่ได้กลายเป็นเศรษฐีรวยล้าน
รู้สึกยังไงกรี๊ดเลยไหม กรี๊ดลั่นบ้านเลยเหรอ กรี๊ดครับ ครับ
หลังจากได้ทองคำหนึ่งล้านบาทเนี่ยคิดว่าเราจะไปไปทำอะไร

หากคุณอยากกลายเป็นเศรษฐีรวยล้านแบบนี้เพียง
ส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค เพราะล้านต่อไปเศรษฐีคนใหม่อาจ
เป็นคุณ กลับเข้าสู่ช่วง บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง บอกคุณผู้ชมดังๆเลยว่า
แตกไปเรียบร้อยแล้ว แตก แล้ว แตกแล้วแต่ว่ายังค่ะยังไม่หมด

เหลืออีกสองครั้งด้วยกันรวมมูลค่าสองล้าน
แล้วรางวัลเหล่านี้บอกเลยนะคะ
ว่าจะช่วยให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มันยกระดับชีวิตให้มันฮาเย็นขึ้นมาเลยทันที
โอ้โหเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื้นจริงนะ
ที่เห็นผู้โชคดีได้พลิกชีวิตตัวเองแบบนี้ครับ
แต่ว่าคาราบาลแดงเนี่ยเขายืนหยัดอยู่คู่คนไทย
ด้วยการยืนราคาสิบบาทเท่าเดิม
โอ้โหแบบนี้เราก็ซื้อกันได้สบาย
ใช่ซื้อมาแล้วฝามีค่าอย่าทิ้ง

ส่งเข้ามาร่วมรุ้นโชคกันส่งมากมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ
ทั้งคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
อยากรู้ไหมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซคันต่อไป

สาม สอง หนึ่ง

เอาเร็วสิเร็วไวกว่านี้เร็วสูงกว่านี้
ได้แล้ว

โอ้ ยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ

ไปติดตามกติกากันเลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี
สอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วย
พี่น้องครับ แจกทุกวันจริงๆสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะใครยังไม่ได้ส่งรีบๆส่งเลยนะได้ทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองส่งมาด่วนๆยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากจ้า จ้า นี่เขากำลังจะลุ้นล้านที่สองล้านที่สามกันต่อนะ ส่งมานะจะได้ มีโอกาสเป็นลุ้นเป็นผู้โชคดีอ่า อุ้ยขนลุก